เรียน ท่านประธาน ผม รังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล
วันนี้จะอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าสอง ต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านประธานครับ ย้อนไป เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้า
เมื่อไปดูในรายละเอียดก็มีระบุไว้น่าสนใจหลายเรื่องครับ
เช่นว่ามีการลักลอบขนคนผิดกฎหมายข้ามชายแดน ระหว่างเมียนมากับไทย
โดยขบวนการเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่หน่วยงานท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง
ตำรวจในท้องที่บางคนปกปิดข้อมูลไว้ไม่ให้ถูกใช้ฟ้องคดีเพื่อปกป้องผู้ค้ามนุษย์
หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลบางคนก็ได้รับประโยชน์ด้วย
ท่านประธานครับ อันที่จริงแล้วเราเคยมีความพยายามในการที่จะปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ที่อาจจะเป็นหนึ่งในครั้งที่ใหญ่ที่สุด
เท่าที่ประเทศนี้เคยมีมา เอาตัวคนผิดมาลงโทษได้ตั้งแต่นายหน้าค้ามนุษย์ที่เป็นบุคคลทั่วไป
ไปจนถึงที่เป็นทหารระดับสูง กรณีที่ว่านั้นคือคดีการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา
ที่นำทีมสืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีโดยพลตำรวจตรีปวีณปวีณพงศ์สิริน
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดในช่วงปี
ห้าแปด ท่านประธานครับ การค้ามนุษย์นั้น ไม่ได้มีแค่การบังคับไปขายบริการทางเพศ
ไปเป็นแรงงานบนเรือประมงไปเป็นขอทานอย่างที่เราคุ้นกันเท่านั้น
ในกรณีของชาวโรฮิงญาคือชาติพันธุ์ที่ถูกกดขี่ในประเทศเมียนมา
นั่นจึงเป็นที่มาของขบวนการที่หากินกับชีวิตและเลือดเนื้อของคน
การเรียกเก็บเงินจากชาวโรฮิงญาหัวละหลายหมื่นจับยัดใส่เรือประมงที่ดัดแปลงไว้
ขนคนแล่นเข้าน้ำน้ำไทย พอขึ้นฝั่งมาก็เอามาขังไว้ที่ค่ายลับกลางป่าเขา
บางคนเป็นผู้หญิงก็ถูกข่มขืนสามีต้องทนดูภรรยาถูกกระทำ
พ่อต้องทนดูลูกถูกชำเลาแต่ละคนถูกซ้อมทรมานเปิดโทรศัพท์แล้วเคี่ยนตี
ให้ญาติที่อยู่ปลายทางฟังจะได้หาเงินเอามาจ่ายค่าไทย
ถ้าไม่มีจ่ายให้ก็ปล่อยทิ้งไว้ในคอกให้อดอดอยากอยากจะป่วยจะตาย
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสน ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้
นี่คือสภาพค่ายที่คุมขังและหลุมศพชาวโลหิงญา
ที่ถูกตรวจพบบริเวณเทือกเขาแก้วตำบลประดังเบซาจังหวัดสงขลา
เมื่อเดือนพฤษภาคมปีห้าแปด อันเป็นจุดเริ่มต้น
ให้คุณปวีนต้องมาทำคดีนี้ โดยพบโรงนอน ยี่สิบเอ็ด โล ยี่สิบหก โรง
หลุมศพ สามสิบห้า หลุม ศพ สามสิบหก ศพ บางศพชันสูตรพบว่า
ขาดสารอาหารตาย ผู้ป่วยสองคนเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
หรืออย่างในคลิปที่ท่านประธานกำลังอยู่ดูอยู่นี้
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกทลายค่ายกักกัน
ชายชาวโลหิงญาคนนี้ถูกทิ้งไว้หนีตามคนอื่นไปไม่ได้
เพราะที่ผ่านมาเขาถูกบังคับให้นั่งยองๆอยู่ในคอกทั้งวันจนขาลีบอ่อนแรง
เดินไม่ได้แล้วจะเคลื่อนที่ต้องใช้มือกระเถิบไป
แล้วดูครับเขาใช้อะไรประทังชีวิต ใบไม้ครับท่านประธาน
นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทำกับมนุษย์ด้วยกัน แบบนี้แหละที่เรียกว่าค้าทาส
ที่เรียกว่าเห็นชีวิตคนอื่นเป็นผักปลาเป็นความอำมหิตของทุกคนที่กระทำและสนับสนุนอาชญากรรมนี้
ให้ดำลงอยู่มาแล้วนานนับสิบปี
และการจะเอาคนจากยะไข่ลงเรือมาขึ้นบกที่ไทย
ขังอยู่ในคอกได้ตั้งตั้งนานแบบนี้เนี่ย ลำพังแค่อาชญากรทั่วไป ทำไม่ได้หรอกครับ
ถ้าไม่มีอาชญากรในเครื่องแบบร่วมด้วย
คุณปวีนก็พิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ด้วยการสืบสาวไปถึงนักการเมืองท้องถิ่น ตำรวจและทหารหลายนาย
โดยชื่อที่ใหญ่ที่สุดที่จับได้คือพลโทมนัสคงแป้น
อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกศิษย์เก่าเตรียมทหารรุ่นที่สิบหก
คุณปวีณ ทำคดีได้ขนาดนี้ จึงไม่แปลกที่ไทยจะถูกเพิ่มระดับ
ในทริปรีพอร์ตขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเมื่อมีคนกล้าออกมาปราบปราม
อย่างจริงจังคนที่คิดจะก่อการชั่วร้ายก็ต้องคอยหลบหลบซ่อนซ่อน
จะเคลื่อนไหวอะไรก็ลำบาก ซึ่งแน่นอน รัฐบาลนี้ก็เอามาเคลม
เป็นผลงานของตัวเอง แต่แล้วชะตากรรมของเจ้าของผลงานตัวจริง
อย่างคุณปวีณ กลับต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ จนในวันนี้ หก ปีผ่านไป
ท่านประธานครับ ความไม่ชอบมาพากลต่างๆ หลายท่านอาจเคยรู้
เคยเห็นข่าวเคยฟังอภิปรายมาบ้างแต่วันนี้เราลองมาฟัง
หรือคำให้การของคุณปวีนต่อทางการของประเทศออสเตรเลีย
เพื่อใช้ในการขอลีภัย ซึ่งเป็นกระบวนการตามกฎหมายของออสเตรเลีย
ให้การโดยสาบานว่าเป็นความจริงและได้รับการยอมรับจากประเทศปลายทางแล้ว
ให้คุณปวีณสามารถขอลี้ภัยได้ มีลายเซ็น กำกับของคุณปวีณทุกหน้า
และต่อจากนี้ไป ผมอยากให้พี่น้องตำรวจ พี่น้องข้าราชการ
รวมถึงพี่น้องประชาชน เข้าไปดูคำให้การนี้
แล้วลองนึกทบทวนดูว่า ในชีวิตงานราชการของพวกท่าน
ทั้งที่ต้องปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดแท้
แต่พวกท่านต้องกลับมาเจอเรื่องแบบนี้
เหมือนเหมือนกันกับที่คุณปวีนต้องเจอหรือไม่
เรามาเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี
คุณปวีนในฐานะที่เป็นนายตำรวจมือฉมัง
ผู้เคยมีผลงานอย่างการปราบมาเฟียแท็กซี่ที่ภูเก็ต
สืบสวนคดีโรงพักตำรวจทั่วประเทศ
ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับนักการเมืองคนหนึ่ง
ที่เคยเป็นกำนันอยู่ในจังหวัดสุราชธานี
คุณปวีนจึงถูกมอบหมายให้มาทำคดีนี้
ปรากฏว่า เริ่มต้นมาจะต้องตามหาตัวพยานสำคัญคนหนึ่ง
เมื่อถามตำรวจที่รับผิดชอบ
คือพลตำรวจตรีดอเด็ก
พันตำรวจเอกออ่าง พันตำรวจเอกชอชิง
ก็ถูกปฏิเสธไม่ให้ข้อมูล
จนคุณปวีนต้องไปตามหาพยานเองเพื่อขยาย
เพื่อขยายผลและออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้อง
ที่มีพันธุ์ตำรวจเอกออ่างเป็นหัวหน้าชุด
พบหลักฐานการโอนเงินของผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์
ลงชื่อผู้รับสำคัญสำคัญเช่นคุณจันทราปั้งสวดหรือเจ๊ง้อ
หนึ่งในขบวนการค้ามนุษย์ลายใหญ่ในจังหวัดละนอง
ที่ปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งผมก็ทราบข้อมูลมาว่าเจ๊ง้อคนนี้
ฟังให้ดีนะครับมีสายสัมพันธ์โยงใยไปถึง
นายทหารระดับอดีตผบทบที่อยู่ในรัฐบาลนี้ด้วย
นี่ก็เพิ่งมีข่าวว่าลูกสาวเจ๊ง้อเพิ่งมาถูกจับ
เอาที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากคดีผ่านไปแล้วตั้งหกปีแปลกดีนะครับ
ก็เลยต้องเร่งมาทำผลงานกระมัง กลับมาที่สลิป โอนเงินต่อ
อีกชื่อสำคัญที่รับเงินมาก็คือพลโทมนัสคงแป้น
โดยมีรายการธุรกรรมเป็นวงเงินถึงสิบสี่ล้านบาท
ซึ่งปรากฏว่าหลักฐานชิ้นนี้นะครับท่านประธาน
คุณปวีเนี่ยก็มารู้ทีหลังจากนักข่าว
แล้วเพราะอะไรตอนแรกคุณปวีนถึงไม่รู้เรื่องนี้
นั่นก็เพราะพันตำรวจเอกออ่างที่เป็นหัวหน้าชุดบุคคลไม่ยอมส่งหลักฐานให้
จนคุณปวีนต้องไปตามเอามาภายหลัง
ซึ่งสลิปการโอนเงินนี้ได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญในการออกหมายจับพลโทมนัสในเวลาต่อมา
ท่านประธานครับ อุปสรรคแรก ที่คุณปวีณต้องเจอ ก็คือการขัดขวางกระบวนการสืบสวนสอบสวน
การปิดบังพยานหลักฐานต่างๆซึ่งถ้าทำโดยฝ่ายอาชญากรเราก็นับว่าแย่แล้ว
แต่นี่กลับทำโดยตำรวจเพื่อนร่วมอาชีพ นี่คือส่วนต่อขยายของขบวนการทั้งหมดที่มีแฝงอยู่ในหน่วยงานตำรวจด้วยอย่างนั้นหรือไม่
พลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรที่เป็นคนที่คุมตำรวจในเวลานั้น เคยรู้บ้างไหม ท่านประธานครับ
ต่อมาเมื่อมีการออกหมายจับ ก็มีผู้ต้องหามาทยอยมอบตัว คุณปัจจุบันอังโชติพันธ์หรือโกโต้งอดีตนายกอบจสตูล เมื่อถูกหมายจับก็ออกมายอมมอบตัว แต่เลือกไปมอบตัวกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผบตรในขณะนั้น ซึ่งก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเพราะท่าน
ก็เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าดูแลพื้นที่สงขลาและสตูลมาก่อน ในปี ห้าสี่ถึงห้าห้า ท่าน ไม่รู้ว่าท่านเคยได้ลองสำรวจพื้นที่บ้างหรือเปล่าว่าในพื้นที่ของท่านเคยมีค่ายโรฮิงญาอยู่กี่แห่งได้ข่าวว่าแถวๆนั้นเนี่ยชุกชุมครับท่านประธาน ส่วนกรณีของพลโทมนัสตามคำให้การของคุณปวีณหลังออกหมายจับไม่กี่วัน เขาก็ได้รับ
ผบตรในขณะนั้นถึงที่กรุงเทพ
เมื่อมาถึงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ถึงกับจัดเครื่องบิน
ส่งตัวตรงจากกรุงเทพเอามาควบคุมตัวเอาไว้ที่หาดใหญ่
และเมื่อพลโทมนัสทราบว่าพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัว
ก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง อ้างว่าผบตรอนุญาตให้ตัวเองประกันตัวได้แล้ว
เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ในคำกล่าวอ้างของคุณปวีนเท่านั้นนะครับ
เพราะแม้กระทั่งพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
ผู้บังคับบัญชาสายตรงของคุณปวีนในขณะนั้น
ก็ได้เขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์บอกเล่าเช่นกัน
ว่าได้ยินพลตำรวจเอกสมยศพูดกับพลโทมนัสว่า
เราเป็นพี่น้องกันจะให้ความเป็นธรรม
สอบสวนปากคำเสร็จแล้วจะให้ประกันตัวไป
แล้วพอไม่ได้ประกันตัวพลโทมณัฐก็โวยวาย
กูโดนหลอก ผบตรจะให้ประกันตัว
แต่ไอ้รองเอกคัดค้านไม่ให้ประกันตัว
ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน
พลตำรวจเอกสมยศ

พลโทมณัฐเรียนรุ่นสิบหก

อย่างที่พลเอกสมยศพลตำรวจเอกสมยศว่านั่นแหละครับ
การที่ได้ไปมอบตัวกับผบตรเองเลยนั้น

การที่ผบตรรวมถึงพลเอกประวิตร
ต้องการให้พลโทมณัฐได้ประกันตัว
ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามที่แสดงให้เห็นว่า
พวกท่านไม่เคารพกฎหมาย
ใช้เส้นสายช่วยเหลือพวกพ้อง

คดีนี้เป็นคดีที่มีการกระทำ
ที่เกี่ยวเนื่องนอกราชนาจักร

คนที่จะสั่งให้หรือไม่ให้ประกัน

ไม่ใช่รองนายกรัฐมนตรี

กับเมื่อพลตำรวจพลโทมณัฐมามอบตัว

ก็ได้ไปก่อเรื่องข่มขู่พยานสำคัญ
แล้วข่มขู่กับคุณปวีณว่าตัวเองเป็นคนมีพวกฟังให้ดีนะครับท่านประธานไม่ใช่ตะเกียง
หมดน้ำมันระวังตัวให้ดี

จากทั้งทหารและตำรวจด้วยกัน

ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผบตร.

ตอนที่ผมอภิปรายเรื่องตัวช้าง

ทางทหารไม่พอใจ
ที่ออกหมายจับพลโทมณัฐ

ก็ยังออกหมายจับนายทหารบก

แต่เมื่อรายงานให้กับผู้บังคับบัญชา

และสั่งให้เก็บหมายจับทหาร

พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
ผู้บังคับบัญชาสายตรงของคุณปวีน
ที่รับผิดชอบคดีค้ามนุษย์
กลับถูกย้ายออกนอกสังกัดตำรวจ
ไปเป็นประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี

ถ้าไม่อยากให้สิ่งที่อุตส่าห์ทำมาต้องศูนย์เปล่า

ต้องรีบสอบสวนเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนที่จะที่พลตำรวจเอกจะเอกอังสนานนท์
จะถูกย้ายไปในวันที่ สามสิบ กันยา ห้าแปด

ทีมสอบสวนของคุณปวีน
สามารถสรุปสำนวนส่งอัยการสูงสุด
เป็นเอกสารจำนวนหกร้อยเก้าสิบเก้าแฟ้ม
คิดเป็นกระดาษ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย แผ่นกระดาษ
ออกหมายจับผู้ต้องหาได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสามคน
ทั้งหมดนี้ เหมือนจะจบลงได้ด้วยดี
ในส่วนของคดีปัจจุบันก็พิจารณาไปจนถึงสารอุทธรณ์
พิพากษาลงโทษ ไปถึงเจ็ดสิบห้าคน

นี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะ
เพราะในเวลาต่อมา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ห้าแปด
ที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตล.
ที่มีพลเอกประวิทย์นั่งเป็นประธานในเวลานั้น
ได้อนุมัติย้ายคุณปวีนจากรองผู้บัญชาการภาคแปด
ไปรักษาราชการอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้

ถ้าเป็นก่อนหน้าทำคดีค้ามนุษย์
คุณปวีนก็คงไม่ติดขัดอะไร
แต่เมื่อคุณปวีนเป็นผู้รับผิดชอบทำคดีค้ามนุษย์โลหิงญาแล้ว
การส่งไปชายแดนใต้ที่เป็นพื้นที่ซึ่งขบวนการค้ามนุษย์
มีเครือข่ายอยู่อย่างแน่นหนา
และที่สำคัญเป็นเขตอิทธิพลของทหาร
ที่ไม่พอใจคุณปวีนอยู่เป็นทุนเดิม
ใช้ทั้งพรบความมั่นคงพรกรฉุกเฉินและกฎอายการศึก
ในพื้นที่แบบนี้จึงเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งที่บรรดากลุ่มผู้เสียผลประโยชน์
จากการทำคดีของคุณปวีณ จะหมายเอาคืน
ซึ่งแน่นอน ว่าในรอบนี้คุณปวีณไม่ได้สมัครใจที่จะถูกย้ายไปด้วย
เพราะฉะนั้นการมีมติย้ายคุณปวีณเช่นนี้เห็นได้เป็นอย่างเดียว
ถ้าคุณประวิทย์นั่งอยู่ตรงนี้และไม่ได้หลับอยู่
ผมก็จะถามท่านว่าท่านต้องการให้คุณปวีณจบชีวิตที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหม
ท่านประธานครับ มากไปกว่านั้น
มาฟังการให้เหตุผลของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ผบตรคนใหม่ในเวลานั้น
วันที่สองพฤศจิกาห้าแปด หลังสั่งย้ายคุณปวีณไม่นาน
อ้างว่าได้รับการแนะนำจากผู้บัญชาการภาคแปด
คือพลตำรวจโทเทสาสิริวาโท
ให้ย้ายไปจังหวัดชายแดนใต้
เพราะเห็นว่าอธิบายอย่างนี้นะครับ
เพราะเห็นว่าคุณปวีนเชี่ยวชาญด้านคดีความมั่นคง
แต่ต่อมาแค่เดือนเดียวหลังมีเรื่องคุณปวีนลี้ภัยแล้ว
พลตำรวจโทเทศากลับออกมากล่าวอ้างว่า
ที่ไม่เอาคุณประวีนเพราะไม่มีวินัย
ไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา
ตกลงว่าที่ย้ายไม่ได้เป็นเพราะเรื่องความสามารถใช่ไหม
แล้วตัวพลโทเทศาคือเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร
ตทสิบหกของพลโทมนัสอีกคนหนึ่ง
สรุปแล้วนี่คือการรวมหัวกันหาข้ออ้างอะไรก็ได้
เพื่อเอาคนที่ทำกับพวกตัวเองไปตายใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
พลเอกประวิทย์ที่นั่งประธานกตล.
เคยรู้เรื่องนี้บ้างไหม

ทบทวนคำสั่งย้าย
แต่ก็ได้รับคำตอบจากพบตรว่า
ยืนยันตามเดิมไม่เปลี่ยนแปลง

ให้คุณปวีนย้ายต่อไป
นั่นจึงนำมาสู่การยื่นใบลาออกของคุณปวีน

เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกา

ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณปวีน

เขาบอกกับผมว่าคดีนี้ยังมีอะไรให้สืบสวนได้อีกมาก

ขบวนการค้ามนุษย์ขนาดใหญ่
ที่ต้องขนคนจำนวนมาก
ลงเรือเข้าน่านน้ำไทย
แต่จับตัวทหารเรือยศแค่นาวาโทได้คนเดียว
ทหารบกนอกจากพลโทมณัฐก็มียศพันเอกแค่คนเดียว

ที่นาวาโทคนเดียวคุมทั้งทะเลอันดามัน
สามารถสั่งเปิดทางให้ขบวนการค้ามนุษย์ล่องเรือมาได้
คุณปวีนเนี่ยเขาบอกกับผมเองว่า
ถ้าได้สืบคดีนี้ต่อไป
รับรองที่สุดอย่างน้อยเนี่ย
ทัพเรือภาคสามได้ละลายทั้งภาค
หรือแม้แต่บ้านของพลโทมณัฐเอง
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการเข้าไปสืบขยาย
ขยายผลค้นหาหลักฐานอะไรเลย

ว่าแท้จริงแล้วยังมีทหารเรือนายอื่น
ทหารบกนายอื่นร่วมสมคบกันด้วยหรือไม่
แท้จริงแล้วก็สนับสนุนกันทั้งกองทัพเลยอย่างนั้นหรือไม่
ทุกวันนี้ที่หลายคนอาจตั้งคำถามว่า
อะไรทำให้ทหารรวยกันนักกันหนา

แท้จริงแล้วมีใครที่ใหญ่กว่า
สูงกว่าคนอย่างพลโทมณัฐหรือไม่
แท้จริงแล้วมีคนในรัฐบาล
คนที่รอชี้แจงอยู่ในสภาตอนนี้

การขัดขวางการสอบสวนของทีมคุณปวีน

เอาแค่ไม่ให้สาวไปได้ไกลกว่าพลโทมนัส
ที่ปัจจุบันก็เสียชีวิตอย่างปริศนาในเรือนจำ
ซัดทอดอะไรไม่ได้อีกแล้ว

ผมได้รับข้อมูลจากคนที่เคยนอน

ว่าพลโทมณัฐเคยพูดถึงคดีตัวเองว่า
ตอนทำเนี่ยก็รับผลประโยชน์กันทุกคน
ตอนโดนทำไมกูโดนอยู่คนเดียว
ถ้ากูออกไปได้กูจะเอาคืนให้หมด
ก็ไม่รู้ว่านี่เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้พลโทมณัฐที่แข็งแรงสุขภาพดีมาโดยตลอด
จู่ก็หัวใจวายตายไปอย่างนั้นหรือไม่
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทธิ์
พอทราบสาเหตุหรือเปล่าครับ

คำให้การของคุณปวีนต่อจากนี้
จะเล่าให้ทุกท่านได้ทราบว่าในเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่กี่วันหลังจากคุณปวีนยื่นใบลาออกนะครับ
จนเป็นข่าวใหญ่คุณปวีนก็ได้รับสายโทรศัพท์จากตำรวจใหญ่คนหนึ่ง
ที่เป็นที่รู้จักในแวดวงชั้นสูงครับ
ชื่อพลตำรวจโท ถอถันฐาน ที่ได้อ้างว่าเบื้องบนของเขาอีกทีนึงน่ะ
ได้ทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณปวีนแล้ว
และเสียดายมากหากจะลาออกไป
ต่อมา คุณปวีณได้เรียนสายกับนายทหารใหญ่ใหญ่มากอีกคนหนึ่ง
ที่เป็นที่รู้จักในแวดวงชั้นสูงเช่นกัน
ชื่อพลเอกจอจาน แต่ยศขณะนั้นนะครับคือพลโท
เอ่ยปากชมคุณปวีณเสียดิบดี พร้อมทั้งช่วยยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่า
การย้ายคุณปวินไปภาคใต้นั้นไม่ต่างอะไรจากการส่งไปตาย
ผลของการติดต่อพูดคุยกันครั้งนั้น
นำพาคุณปวีนไปพบกับพลอากาศเอกสอเสือ
ข้าราชการชั้นสูงเบอร์ต้นๆคนหนึ่งของประเทศนี้
ที่ได้เสนอให้คุณปวีนไปทำเรื่องถอนใบลาออกกับผบตร.
แล้วมาทำงานด้วยกันกับเขา
ถึงกับส่งใบสมัครมาให้ล่วงหน้าเสร็จสับเลยนะครับ
ท่านประธานครับเอกสารชิ้นนี้เป็นใบสมัครพิเศษ
ที่จะส่งให้เฉพาะคนที่ถูกจับตามอง
และเลือกเข้าไปไปทำงานในหน่วยพิเศษที่สูงมาก
ชื่อย่อว่าสนงนลป.
ลายมือในนี้ก็คือลายมือของคุณปวีนจริงๆ
กรอกประวัติไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ยื่น
เพราะจริงแล้วตัวคุณปวีนไม่ได้ต้องการเข้าหน่วยนี้
เขาอยากทำงานปราบปรามการค้ามนุษย์ต่อมากกว่า
และเมื่อคุยกันแล้วพลอากาศเอกสอเสือ
จึงให้ตัวเลือกคุณปวีนว่าหนึ่งจะทำงานกับเขา
หรือสองจะไปดูคดีค้ามนุษย์ต่อในสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลาง
นอกจากนี้ยังมีนายตำรวจระดับสูงอีกคนหนึ่ง
ที่อยู่ในที่นัดหมายพบด้วย
คือพลตำรวจเอกจอจาน
อันนี้เนี่ยคนละจอจานที่ผมพูดถึงทีแรกนะครับ
พลตำรวจเอกจอจานคนนี้ให้ตัวเลือกที่สาม
นั่นก็คือลาออกแล้วอยู่เงียบไป
ท่านประธานครับ คุณปวีนให้การว่าในเวลานั้น
เขาเชื่อจริงว่าตัวเองได้รับสิทธิ์
ในการที่จะเลือกว่าจะรับผิดชอบคดีค้ามนุษย์ในฐานะตำรวจต่อไป
เขาเชื่อจริงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้
เห็นความสำคัญของการปราบปรามการค้ามนุษย์
พร้อมจะปกป้องคุ้มครองตัวเขาในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
คุณปวีนจึงแจ้งความประสงค์นี้กับพลอากาศเอกสอเสือ
และไปทำหนังสือขอถอนใบลาออกกับพบตร.
ซึ่งก็ได้ลงนามต่อหน้านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกหลายคน
ทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยดี

มีสายโทรศัพท์เรียกให้ไปพบผบตรในวันถัดไป
ซึ่งเมื่อได้ไปพบก็ปรากฏว่า
อันนี้ผมอ้างตามคำให้การของคุณปวีน
ที่ได้สาบานและถูกรับรองให้ใช้โดยทางการออสเตรเลียเลยนะครับผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์กล่าวกับคุณปวีณว่า พี่กับผมไม่มีอะไรกันนะครับ
พี่ต้องลาออกแล้วอยู่เงียบ
จากนั้นก็ต่อสายถึงพลตำรวจเอกจอจาน
ซึ่งก็คือพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมาย
ที่ยืนยันเช่นเดียวกันว่าให้ลาออกแล้วอยู่เงียบไป
นี่คือบทสรุปที่ทำให้คุณปวีณ
ไม่สามารถไว้วางใจผู้บังคับบัญชา
และค่าราชการชั้นผู้ใหญ่คนไหนได้อีกแล้ว

การเลือกของตัวเองนั้นจะไม่กลายเป็นชนวนเหตุ
ให้ถูกยัดคดีร้ายแรงอย่างมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

เกิดกรณีหมอหยองและพวกที่เสียชีวิตปริศนาในเรือนจำ
ก็ยิ่งไม่อาจรับรองได้เลยว่าชีวิตของเขานั้น
จะไม่ประสบชะตากรรมแบบเดียวกัน
และนั่นทำให้คุณปวีนตัดสินใจลีภัยออกนอกประเทศ
ไปเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนปีห้าแปด
วันเดียวกันกับที่พลตำรวจเอกจากทิพย์
ลงอนุมัติการลาออกของเขาแล้วนั่นเอง

เพื่อยืนยันเรื่องนี้
มีข่าวหนึ่งที่ผมขอพูดถึง
คือเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ห้า
หลังคุณปวีนลีภัยไปแล้ว

ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า
ผบตรให้คุณปวีนเลือกว่า
จะทำงานที่กองบัญชาการสอบสวนกลางก็ได้

ท่าน ท่านรังสิมันต์ครับ

กรุณาพยายามพูดถึงชื่อบุคคลภายนอก อย่าพยายามพูดถึงชื่อบุคคลภายนอกนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธานอย่าเพิ่งจับเวลานะครับ
แต่ผมชี้แจงกับท่านประธานสั้นนิดเดียว
ผมเคารพท่านประธานนะครับแล้วก็ผมพูดถึงในส่วนที่เป็นข่าว

ครับ ซึ่งเมื่อคุณปวีณเลือกแล้ว ผบตรก็บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้
โดยออกคำสั่งให้ช่วยราชการ แต่คุณปวีณ ได้ลาออกเสียก่อน
พูดออกมาแบบนี้เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงใช่ไหม
ว่าเคยมีการเสนอตัวเลือกให้คุณปวีณทำคดีค้ามนุษย์ต่อจริงๆ
แต่ถามว่า แค่ตัวเลือกนี้ตัวเลือกเดียวแล้วคุณปวินรับไปก็คงไม่ต้องลาออก
แต่ที่ต้องลาออกหรือจริงคือถูกบีบให้ลาออก
ก็เพราะมันมีตัวเลือกที่พลตำรวจโทรุ่งโรธไม่ได้บอกกับสื่อ
เป็นตัวเลือกที่มีคนอยากให้คุณปวีนเลือกแต่คุณปวีนไม่ยอมเลือก
ท่านประธานครับ นี่คือผลลัพธ์แบบเดียวกันกับตำรวจ เก้าสิบหก นาย
ที่ปฏิเสธไม่ย้ายสังกัดไปเป็นตำรวจราบจนถูกทำลงวินัยนานเกือบปีใช่หรือไม่
หรือว่าเป็นด้านตรงข้ามของคนที่ได้ตัวช้างคนใดใช้วิชามารก็จะได้ดี
ส่วนใครแม้ซื่อตรงต่อหน้าที่แต่ไม่รู้จักเกาะขอบโต๊ะชนชั้นสูง
ก็ต้องชิบหายวายวอดกันไปใช่หรือไม่
นี่คือผลลัพธ์ของการที่ใครสักคนหนึ่งปฏิเสธข้อเสนอของบรรดาคนที่ชื่อว่า
เป็นข้าราชบริพารที่ชักชวนให้เข้าไปทำงานในวังอย่างนั้นใช่หรือไม่
ท่านประธานครับ คุณประวีนนี่แหละ คือคนที่จริงจังที่สุดในการขจัดปัญหาการค้ามนุษย์
ขนาดว่าถูกขัดขวางถูกคมคูก็ยืนยันเอาผิดกับคนที่มันผิดต่อไป
และสิ่งที่เขาทำมันช่วยกรอบกู้ศักดิ์ศรีของประเทศได้จริง
มันช่วยให้ประเทศลดความเสี่ยงที่จะถูกคว่ำบาตรเพราะประเด็นสิทธิมนุษยชน
และที่สำคัญที่สุดมันช่วยให้ใครอีกหลายคน
ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ในอนาคต
คนแบบนี้แหละที่ต้องส่งเสริมให้ได้ดิบได้ดี

พลเอกประวิทย์ที่คุมกตลในเวลานั้น
ปกป้องตำรวจน้ำดีแบบนี้บ้างไหม
พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ได้คุ้มครองค่าราชการที่ตรงฉินแบบนี้บ้างไหม

แต่ทุกวันนี้ยังคุกคามผู้เห็นต่างไม่เว้นวัน
รัฐบาลแบบนี้เนี่ยนะมีค่าให้ใครพอไว้วางใจ
ฝากชีวิตเอาไว้ได้ด้วยเหรอครับ
แล้วทุกวันนี้ที่คุณปวีนต้องอยู่ต่างประเทศ

เขาเคยเป็นมือปราบเบอร์ต้น
กลับต้องไปทำงานใช้แรงงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ
ถ้าประเทศนี้มันประกันความปลอดภัยได้
เขาไม่ต้องออกไปลำบากตั้งแต่แรก

ที่รัฐบาลนี้ไม่ส่งเสริมให้คนอย่างคุณประวีนได้ทำงาน

ผู้ค้ามนุษย์ตัวใหญ่ตัวจริงมันอยู่แถวนี้
อยู่ในธรรมเนียบอยู่ในกระทรวง
อาจกำลังอยู่ในสภาขณะนี้ก็เป็นไปได้
ถ้าขืนยอมให้คนจริงเข้าพุ่งชนปัญหาอย่างจัง
ก็คงกลัวว่าจะสืบสาวเรื่องไป
ได้สูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อย
จนอาจจะสูงขึ้นไปยิ่งกว่าคนในกระทรวง

จริงอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่
แต่ถึงที่สุดนี่ก็คือความอายุติธรรม

อย่างที่ใครบางคนพยายามทำให้มันเชื่อว่า

ที่ทำให้ขบวนการที่ไร้สำนึกความเป็นคน
ยังหากินกับชีวิตของคนอื่น

มากไปกว่าปัญหาการค้ามนุษย์
นี่คือปัญหาของรัฐบาลนี้

ซึ่งระบบที่ทำลายล้างคนซื่อสัตว์

เปลี่ยนคนทำดีให้มาหันมาประพฤติชั่ว

ถ้าไม่รีบเอารัฐบาลที่สนับสนุนมันออก

ผมขอฝากท่านประธานไปถึงพี่น้องประชาชน

หากพวกท่านรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น

ขอให้เลิกเลี้ยงดูรัฐบาลนี้
และถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล
เราจะไม่ปล่อยให้การค้ามนุษย์เฟื่องฟูอยู่อย่างนี้
และจะไม่ปล่อยให้ผู้ที่แน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด
ต้องค่อยมีชีวิตกลายเป็นผุยผง
อย่างที่คุณปวีนต้องประสบพบเจออย่างแน่นอน